ขณะนี้เมื่อมีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะคะ

ก็คือให้นายทะเบียนพักนะคะไปจัดการยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบเรื่องคะแนนที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านท่านนี้เรียนว่าแล้วต้องมาค่ะ
คุณผู้ชมคงไม่ปล่อยนะคะเพราะว่าตัวเองก็เคยเป็นกรกต.

คุณผู้ชมจำได้ตั้งแต่ตอนที่มีการเลือกตั้ง
อาจารย์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่พูดมาทุกเรื่อง
ว่าจะเป็นเรื่องการนับคะแนนเรื่องการคิดคะแนน
เรื่องการทอนออกมาเป็นเก้าอี้ของสอสอในสภานะคะ
อาจารย์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาให้หลักฐานต่าง
แม้กระทั่งเผลอจะทวงเงินรางวัลหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะว่าเอาเนี่ยชี้เบาะแสขนาดนี้แล้ว

ใครจะได้เงินชี้เบาะแสไปไหมนะคะ
คือที่มันมีปัญหาก็คือตรงที่ว่า
คลิปวีดีโอทำให้เห็นว่า
มีการให้เงินเพื่อให้กากบาท
ให้หมายเลขใดหมายเลขหนึ่งนะคะ
ทีนี้ก็เลยทำให้วันนี้เราก็เลยเชิญอาจารย์มาพูดคุยกัน
บอกคุณผู้ชมไว้ตอนต้นแล้วก็บอกอาจารย์ตั้งแต่ต้นรายการก่อนเลยนะคะ
ก็คือว่าเดี๋ยวสวัสดีอาจารย์ก่อนดีกว่าค่ะจะได้คุยในรายการเลยนะคะ
อาจารย์ตอนนี้แนะนำในตำแหน่งว่าเป็นผู้อำนวยการ
วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุธิยากรสวัสดีค่ะอาจารย์

คือที่ต้องคุยให้อาจารย์ฟังและคุณผู้ชมฟังก่อนก็คือว่า
ดิฉันก็ไม่ได้เชื่ออาจารย์ซะทีเดียว
เดี๋ยวจะหาว่าเอาอีกแล้วเชิญมาคนเดียวอีกแล้วนะคะ
ก็คือว่าทางทางรายการเนี่ยนะคะได้ติดต่อทาง
เราเริ่มต้นจากพื้นที่จังหวัดก่อนเลยก็คือลำปางนะคะ
เราโทรศัพท์หาทางผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ
กรกตประจำลำปางนะคะผอไม่ได้รับสายนะคะ
ก็เลยโทรไปหารองผอนะคะกรกตลำปาง
ถ้าไม่ได้รับสายคือเนื่องจากเราโทรเข้าที่สำนักงานนะคะ
เจ้าหน้าที่รับแล้วก็ไปถามรองผอให้รองผอบอกว่าต้องให้ผอเป็นคนพูด
ทีนี้ลองตรวจสอบดูแล้วรองผออยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ
มากรุงเทพนี่แหละและคาดว่าตอนนี้น่าจะเป็นขากลับไปที่ลำปาง
แล้วก็โทรไปหาทางประธานกรกตนะคะ
กตไม่รับสายนะคะก็ยังไม่มีใครมาคุยกับเราเลย
จากอาจารย์สมชัยแต่ว่าเราได้ต่อสายไปทาง
ก็จะเป็นอาจารย์ภัยบูลนิติตะวันนะคะที่จะให้ความเห็นเรื่องนี้
เพราะมันไม่ได้มีเรื่องของคลิปซื้อเสียงไม่ได้มีเรื่องของการนับคะแนนอย่างเดียวที่น่าสงสัย
มันมีหลายเรื่องก่อนหน้านี้อาจารย์สมชัยพูดไว้หลายเรื่อง

เอาอย่างนี้ก่อนอาจารย์คือณตอนนี้เรียนถามอาจารย์ในหมวกว่า
ถ้าเป็นกรกตได้เนอะใช่ไหมคะ ก็คนเคยทำอะเนาะ
คือถ้าเป็นกรกตอย่างที่อาจารย์เขียนไว้ในเฟซบุ๊กก็คือแบบนี้คือโดนแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับคือต้องสอบส่วนข้อเท็จจริง คือกกตเนี่ย จะประกาศผลเลือกตั้ง
ก็ต่อเมื่อแน่ใจนะครับว่าการเลือกตั้งดังกล่าวเนี่ยเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม
ดังนั้นเนี่ยกระบวนการก็คือว่าหนึ่งจังหวัดเนี่ยต้องส่งข้อมูลมานะครับ
ผลการเลือกตั้งต่างที่เป็นทางการนี้ก็ถูกแล้วครับ
ตัวผอเนี่ยจะนั่งเครื่องบินมา หรือว่าจะขับรถมาก็แล้วแต่เนี่ยมาส่งให้ที่ส่วนกลาง
ส่วนกลางก็ต้องสำนักงานสำนักงานเลขาเนี่ยก็ต้องประมวลผลนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเป็นยังไง
แล้วก็นำเข้าที่ประชุมกรกตนะครับ ซึ่งความจริงเมื่อวานนี้เนี่ย
กรกตยังไม่น่าจะต้องประชุมเรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องจากลำปางยังมาไม่ถึง
หรือมาถึงแล้วผมไม่ทราบนะฮะนะฮะแล้วก็พอมาถึงแล้วเนี่ย
สิ่งซึ่งกรกตก็ต้องดูว่าหนึ่งเนี่ยมีคนร้องเรียนนะครับ
คัดค้านการเลือกตั้งในพื้นที่หรือไม่ หรือสองเนี่ยมีข้อมูลจากทางคนของกกตเองนะครับอืม
ซึ่งรายงานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นส่วนของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ตรวจการของการเลือกตั้งนะฮะ
ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีไม่ทราบนะฮะหรือรู้ด้วยตัวของเขาเองจากสื่อต่าง
ถ้าหากว่ามีนะครับกรกตก็ต้องคุยกันว่าเรื่องนี้เนี่ยสมควรที่ต้องมีการสอบสวนหรือไม่
ซึ่งถ้าหากว่าเอาล่ะมีมูลหรือว่าพอมีเรื่องซึ่งสังคมยังเคลือบแคลงนะฮะ
ยังสงสัยว่าไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมเนี่ยกรกตก็อาจจะมีมติ
คือเขียนไว้ในกฎหมายเลยครับว่าจะต้องเร่งสอบสวนโดยพลัน

โดยพันธุ์ก็คือส่งคนออกไปดูแลทันทีในเรื่องนี้
แล้วก็ได้ข้อมูลกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาเสนอกรกต.
กรกตก็ค่อยว่ากันว่าเอออย่างนี้จะว่ายังไงจะรับรองผลไปไหม
หรือว่าจะให้ใบเหลืองใบส้มหรือใบแดงก็แล้วแต่
อันนี้ก็เป็นลักษณะของกระบวนการขั้นตอนในการทำงาน
เพราะฉะนั้นถึงวันนี้เนี่ยถ้าผมเป็นกรกต.
ผมก็เพียงเอาคลิปเอาคลิปเหรอเออน่าสนใจยังไม่เชื่อ
แต่ต้องส่งคนลงไปก็ต้องลงไปดูว่า
หนึ่งเนี่ยมีการร้องคัดค้านในจังหวัดหรือไม่
แล้วพอร้องแล้วเขาให้รายละเอียดไหม
เช่นสมมุติพรรคเสรีรวมไทยไปร้องเอาคลิปนี้ไปร้องเนี่ย
ให้รายละเอียดไหมว่าคนในคลิปเป็นใคร
บ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่ที่เท่าไหร่ตำบลอะไรอำเภออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็เรียกว่าตาบอดแล้วไม่รู้จะไปคลำที่ไหน

แต่ณวันนี้เนี่ยผมเรียนว่าทางพักเสรีรวมไทยที่ผมประสาน
หมายถึงว่าที่คุยกับเขาเขาบอกว่าเขาให้ข้อมูลหมดเลย
แม้กระทั่งคุณป้าคนนั้นเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เดินเข้าไปในบ้านที่เท่าไหร่ วันที่สิบเก้ามิถุนายนหนึ่งวันก่อนวันเลือกตั้ง
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกอย่างชัดเจนหมด
เพราะฉะนั้นหน้าที่กรกตก็คือว่าคงจะต้องไปสอบสวนข้อเท็จจริงแหละครับ
ว่าเอาละเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้น หรือแม้กระทั่งพื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่าเฮ้ยมันคงไม่ได้บ้านหลังเดียวนะมันอาจจะแจกหลายบ้านนะเพราะว่าดูป้าเขารีบเร่งเหลือเกินนะเดินแล้วรีบๆไปอย่างนี้เป็นต้นอย่างกรณีแบบนี้ก็ต้อง
ดูเฉพาะทางฝั่งคนตรวจสอบและผู้เสียประโยชน์

ไม่น้อยเลยแหละนะคะแล้วก็หลักฐานมากอย่าง
อย่างที่แบบเออลงไปก็คงจะไม่ได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะ
เพราะว่าเหมือนกับแบบทิ้งรอยไว้ให้แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ในอีกฝากหนึ่งของทางพักเสรีรวมไทย
ซึ่งเขาเสียประโยชน์แน่ถ้าเขาแพ้ถูกไหมคะ
เขาเองก็มีหน้าที่ที่จะร้องกรกต.
อาจารย์คำถามคือสมมุตินะคะถ้าไม่ได้มีใครร้องเลย
กรกตก็ย่อมจะหยิบมาเพื่อตรวจสอบเองได้ใช่ไหมคะ

คือหมายความว่ากรกตเห็นประสบพบเห็นด้วยตัวเองนะครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะหยิบขึ้นมาได้หยิบยกขึ้นมาได้
ที่เราพูดถึงตามถ้าสมมุติเราดูจากตามคลิปนะคะ
ที่อาจารย์สมชัยเองก็บอกเป็นข่าวเช่นเดียวกันว่าคือ
เขาเต็มใจคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะ

ว่ามันจริงเท็จประการใดมันสร้างสร้างเรื่องหรือเปล่านะคะ
ใส่ร้ายกันไหมให้จริงหรือเปล่ามีก่อนหน้านี้หรือเปล่า
คำถามคืออาจารย์เวลาจะไปตรวจสอบจะรู้ได้ยังไงคะว่านี่ของจริง
หรือถ้าสมมุติเกิดในกรณีว่าลงไปแล้วอาจจะเกิดเหตุขึ้นจริง

ก็เป็นไปได้เพราะว่าเวลาที่อยู่ในพื้นที่ในชนบทในต่างจังหวัดเนี่ย
เรื่องของอิทธิพลเรื่องของการข่มขู่มีนะฮะ
เรื่องของการที่ใช้อำนาจบางอย่างเข้าไปทำให้คนไม่กล้าพูดมี
ชาวบ้านอาจจะบอกไม่พูดไม่รู้ไม่เห็นอย่างนี้เป็นต้น
แต่อย่างที่สุดเนี่ยคนสองคน
คนที่หนึ่งก็คือคนซึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ
อันนั้นเนี่ยจะต้องให้ปากคำแล้วนะเพราะเขาเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ
ว่าจะมีโทษถึงขนาดจำคุกนะ หนึ่งถึงสิบ
เพราะฉะนั้นเขาต้องตอบปัญหาว่าเขาเอาเงินไปให้ใคร
แล้วก็เงินนั้นมาจากไหนอย่างไร
หนทางดีสุดคือการที่ทำตัวเองให้เป็นพยาน

ถ้าเป็นจำเลยเนี่ยกลายเป็นว่ารับเองว่าตัวเองเอาเงินไปให้

ตัวเองผิดนะจำคุกคนเดียวนะครับ
ดังนั้นคนคนนี้ต้องให้ข้อมูลนะครับ
ในขณะที่อีกคนนึงคือคนซึ่งรับเนี่ย
ก็โชคดีครับว่าเขาเต็มใจที่ให้ข้อมูลนะครับ

ในการที่จะไปดูแลคุ้มครองเขา

ซึ่งเรียกว่าระเบียบการคุ้มครองพยาน
ระเบียบเกี่ยวกับเรื่องสินบนนำจับต่างเนี่ย
ก็จะต้องอาศัยระเบียบดังกล่าวเนี่ยดำเนินการอย่างจริงจัง เออผมปรารถนาเห็นอะไรครับเห็นกกตเนี่ยแสดงท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องนี้ว่าจะดำเนิน ค่ะ
การสอบสวนอย่างจริงจังไม่ใช่บอกว่าให้สำนักงานไปหาข้อมูลมาแล้วมาเสนอฉันในสัปดาห์หน้า

จะเป็นประธานกรกตหรือเป็นกรกตเนี่ยต้องบินไปที่ลำปาง

แล้วก็พึ่งพาอาศัยสำนักงานมากเกินไป
อาจารย์ ทำไมคณะกรรมการต้องไปเองคะก็มี เสียเวลา
ตั้งใจทำงานหน่อยสิครับนะฮะคือถ้ามีเรื่องเกิดขึ้น
แล้วเป็นเรื่องที่สนใจของประชาชนและมันเป็นเรื่องของเครดิตของหน่วยงาน
ที่จะทำให้คนเกิดความเชื่อถือนะครับว่าหน่วยงานนี้ดังกล่าวนี้ทำงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
สมัยผมนะคุณจอมขวัญ มีคลิปออกมานะตอนประชามติบอกนับคะแนนไม่โปร่งใส นะครับ
เป็นประเภทว่าเนี่ยเวลานับคะแนนก็ยืนบังไม่ให้ประชาชนเห็นว่านับอะไร
คนแจ้งมาเนี่ยไม่บอกด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน ผมใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงในการ ค้นหานะครับ
จนทั้งรู้เลยว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่ในมหาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก นะฮะ
ผมค้นด้วยตัวเองเพราะผมดูสิ่งแวดล้อมต่างๆเออโต๊ะเก้าอี้เป็นแบบนี้ฉากหลังเป็นแบบนี้
ลักษณะของการจัดต่างเป็นแบบนี้เอ๊ะมันน่าจะต้องเป็นที่นี้ที่นี่
หลังจากนั้นเนี่ยอีกวันสองวันผมไปที่นเรสวนเลยครับ
ขอดูหน่วยเลือกตั้งนั้นและขอให้เจ้ากรรมการประจำหน่วย
มาทำการสาธิตให้ดูว่าวิธีการของการนับคะแนนเขาเป็นอย่างไร
นับเสร็จเนี่ยสื่อมวลชนก็ไปดูผมบอกว่าไม่ได้บังเลยครับ
มันเป็นเพียงแค่มุมกล้องอืมนะฮะเพราะว่ามุมกล้องเนี่ย
เวลาที่คุณจัดมุมกล้องแบบหนึ่งมันก็บังได้
อ่าเข้าใจว่าเราเดินไหนเลี่ยงไปนิดนึง
ขยับซ้ายขยับขวาก็ไม่บังแล้วอันนี้คือความกระตือร้น
ของการที่จะต้องพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นข้อเท็จจริง
คืออาจจะไม่ผิดก็ได้ อาจจะไม่อาจจะผิดอาจจะไม่ผิดไม่รู้
ถ้าผิดเราต้องยอมรับเช่นเดียวกันกรณีแบบนี้เนี่ย
ผมหวังนะครับว่ากรกตต้องลงพื้นที่
ถ้ากรกตไม่ลงผมจะลงเอง
ไม่ได้มีอำนาจอะไรต่อเหตุนี้นี่คะ ไม่มีนะแต่ว่าไปรู้ข้อเท็จจริงว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วมาเล่าให้คุณจอมฝัง คุณจอมขวัญฟังอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์เดี๋ยวรอกรกตนิดนึง อาจารย์แต่ว่าถ้าสมมติเราเราดูเฉพาะตัวคลิปที่ถูกอัดไว้เนี่ยนะคะ
ที่มาที่ไปคือว่าคนที่รับเงินไว้เนี่ยตั้งใจอัดไว้ไหม
คือผมเข้าใจว่าตั้งใจแน่นอน
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าในพื้นที่มันมีฝ่ายนี้มันมีฝ่ายนี้

แล้วเขาก็รู้เห็นว่ามีการที่จะซื้อเสียงเกิดขึ้นในพื้นที่
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเตรียมการในการที่จะเก็บหลักฐานข้อมูลต่าง

ตอนนี้คลิปนี้เนี่ยหลายคนนึกว่าแหมมันดูตั้งใจแล้วกัน
เหมือนกับมาปั๊บก็เดินเข้ามาแล้วก็แจกเลยทันที
เหมือนกับแบบตั้งใจอะตั้งใจจะทำให้เขาผิดอะ

จริงถ้าไปดูคลิปในรายละเอียดคุณจอมขวัญ
คลิปยาวประมาณสามนาทีกว่า
ไม่ได้มีความยาวเพียงแค่สามสิบวินาที
แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยตอนแรกไม่เห็นมีอะไรเลย
ผมดูไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่หน้าบ้านเปล่าไม่มีอะไรอย่างทั้งสิ้น
คือเหมือนกับรู้ว่าอีกสักระยะหนึ่งจะมีคนเดินเข้ามา
ก็สันนิษฐานอย่างนี้ครับว่าคงจะเป็นคล้ายว่าเห็นแล้วล่ะ
ทยอยแจกทีละบ้านทีละบ้านกำลังเดินมาอยู่

อาจารย์ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูแบบนี้นะคะแล้วเอางี้
เราต้องไม่เชื่อไว้ก่อนถูกไหมอย่างที่อาจารย์บอก
เพราะว่าคือเมื่อมันมีข้อสงสัยก็คือไปพิสูจน์ข้อสงสัยนั้นใช่ไหมคะ
สมมุติเราสงสัยก่อนว่าไม่รู้เซ็ตฉากหรือเปล่า

แต่ว่าการลงไปถ้าเทียบกันแล้ว
เหนือจากมุมกล้องมีตัวบุคคลอย่างน้อยสองคนนะคะ
ข้างในคือผู้ชายคนหนึ่งที่รับกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามาให้เนี่ย

ส่วนจะจริงเท็จประการใดก็ไม่ได้จบที่สองคนนี้ใช่ไหมคะ

เช่นอาจจะต้องถามคนในระแวกพื้นที่ใกล้เคียงว่าเป็นอย่างไรนะครับ

ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะมีทั้งให้ข้อมูลและไม่ข้อมูล

อย่างที่หนึ่งคืออย่าหาย
อย่าหายนะอย่าหาย
ฝั่งผู้ชายเนี่ยผมการันตีว่าไม่หาย
ถ้าเจตนาบริสุทธิ์จริงใจ

ต้องอยู่นะครับไม่ใช่หลบไปไหนเลย

ดิฉันในฐานะประชาชนนะคะแม่

ซึ่งดิฉันก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเกี่ยวหรือไม่
แต่ในทางการเมืองอันนี้ต้องอธิบายให้ได้
ก็คือเรื่องของการที่ทางรองนายกนะคะพลเอกประวิทธิ
ลงไปในพื้นที่สองวันก่อนจะเกิดการกากบาทในครูหา

ข้อสังเกตนี้อาจารย์พยายามจะบอกว่าอะไรคะ
คืออย่างนี้การไปของพลเอกประวิทย์เนี่ย
ไปในฐานะรองนายกรัฐมนตรี
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปาง
ผมก็ผมก็ผมก็สงสัยว่าหนึ่งลำปางแรงหรือไม่
ผมก็ไปค้นครับว่าข้อมูลของกรมป้องกันบรรเทาสาภัย

เดือนสุดท้ายที่ประกาศออกมาคือเดือนพฤษภาคม
ทั้งหมดทั้งประเทศมี ยี่สิบเก้า จังหวัด ภาคเหนือมี เก้า จังหวัด
ในเก้าจังหวัดไม่มีจังหวัดลำปาง
เพราะฉะนั้นการไปลำปางบอกว่าแก้ภัยแรงเนี่ย

อย่างที่หนึ่งนะฮะนี่ คือตัว ตัวตัว ตัวจังหวัดก่อนนะฮะ อ่า ค่ะค่ะค่ะ กำลังจะแย้งอ้าวเชิญเชิญ อาจารย์ต่อ ค่ะค่ะ
ไม่มีลำปางลำปางไม่แรงล่าสุดไม่แรง
ลำปางแรงแต่ไม่ได้แรงถึงขนาดว่าเป็นภัยแรงนะครับ
คือที่ไปเนี่ยท่านไปสองอำเภอ

ไปก็ต้องไปเยี่ยมไปตรงที่สารกลางก่อนสอง
ไปประชุมชาวบ้านไปประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอศพปราบ

อำเภอศพปราบเนี่ย คือหนึ่ง ในห้าอำเภอของเขตเลือกตั้งที่สี่ นะครับ
แล้วการประชุมวันนั้นเนี่ยเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกสองอำเภอมา
รวมแล้วเป็นสามอำเภอคือศพปราบเถินนะครับแล้วก็เสริมงาม
อำเภอนี้คือสามอำเภอในห้าอำเภอของเขตเลือกตั้งที่สี่ของลำปาง
แล้วมีความหมายอะไรล่ะครับว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ต่างอะไรยังไงบ้าง
และที่สำคัญที่ผมเพิ่งรู้ก่อนเข้ารายการคุณจอมขวัญ
ศพปราบเนี่ยเป็นบ้านเกิดของคู่แข่ง นะฮะ
ก็คือบ้านเกิดของเบอร์สอง ก็คือของเสรีรวมไทย
ใช่นะครับก็แสดงว่าเนี่ยมันจะต้องเข้าไปทำอะไรบางอย่าง
เพื่อที่จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวนี้คะแนนเสียงตีตื้นกลับมาหรือไม่นะครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งควรจะต้องมีคำตอบมากกว่านี้นะครับ
คือภัยแรงมันไม่ได้แรงอะ
แล้วก็ศพปราบก็ไม่ได้เป็นอำเภอที่มีปัญหาด้วยนะครับ
มีข้อมูลของกรมชนประธาน นะครับ

ซึ่งบอกว่าในอำเภอต่างของจังหวัดลำปางนั้นเนี่ย
มีอำเภอที่ ประสบปัญหาภัยแล้งประกอบด้วยอำเภอต่างๆอะไรบ้าง

เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นรองนายกและถ้าท่านรู้ดีเรื่องของภัยแรง

ที่ไหนเป็นภัยแรงจึงจะลงไปให้ถูกต้อง
ไม่ใช่ประเภทว่าฟังใครต่อใครบอกแล้วก็ไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ

แต่ว่าการไปเอาล่ะอาจารย์จะแย้งได้ว่ามันมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาแรง
ขนาดที่ว่าคนระดับรองนายกแล้วก็สนใจเรื่องของภัยแรงเนี่ยลงไปนะคะอาจารย์จะยังได้

แต่แต่มันก็ไม่ได้แบบแอบไปอย่างเช่น
ไปไปลับไปแบบไปตอนกลางคืน

ถ้าไปรับนะฮะไม่ได้ใช้เงินราชการ

ไปเวลากลางคืนไม่เป็นปัญหาเลย
เหมาะสมด้วยซ้ำเพราะนอกเวลาราชการ
แต่ท่านไปในงานราชการ
ค่าเดินทางทั้งค่าที่พัก

ใช้อำนาจในการเรียกใครต่อใครมาร่วมประชุม
ซึ่งผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ายังมีอะไรลึกมากกว่านั้นอีกหรือเปล่านะ
พวกนี้อาจจะบอกให้คุณจอมขวัญรู้นะครับว่า มีเรื่องอะไรอีก

แต่แต่คือที่อาจารย์บอกคือว่า ไปลับ

ไปส่วนตัวจะนัดกันตอนกลางคืนกลางค่ำอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่นัดสถานที่ที่ไปมีปัญหาไหม

แต่ว่าการไปแบบนี้มันจะถูกอธิบายโดยที่ว่าตกลงแล้วไปในฐานะรองนายก
ไปในพื้นที่ซึ่งจำเป็นไหมที่ระดับรองนายกต้องใช้ ต้องใช้ตำแหน่ง
และเวลาในการทำงานของตัวเองไปในจุดนั้น
แล้วก็โดยชื่อของวาระที่ไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสอดคล้องเลยนะครับว่า
คุณไปแก้ไขภัยแรงลำปางไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่ประกาศภัยแรง
ศพปราบไม่เคยเป็นจังหวัดที่มีปัญหาในเรื่องพวกนี้
แต่ศพปราบกลับกลายเป็นอำเภอหนึ่งของเขตเลือกตั้ง
แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางด้วยคือหมายความว่า
จะไปเถินหรือจะผ่านจากเสริมงามก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็จะเป็นศูนย์กลางที่เรียกว่าเดินทางได้สะดวก
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเขตที่เป็นอำเภอซึ่งเป็นที่เกิดของคนอีกคนหนึ่ง

ค่ะ เดี๋ยวในระหว่างระหว่างนี้นะคะเราจะยังคงติดต่อทางกกตนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกรกตกลางหรือกรกตในท้องที่ลำปางอีกรอบ
ขออนุญาตตื้ออีกรอบนะคะถ้าทางกรกตได้มอนิเตอร์รายการเราอยู่ก็คือ

ไม่อยากเชื่ออาจารย์สมชัยเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่อยากให้อาจารย์สมชัย ใช้ข้ออ้างว่า
ยังไม่ได้ถามกรกตแล้วอาจารย์สมชัยไปเองนะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาขอถามอีกมิติหนึ่งก็คือว่า
ถ้าเราจะสงสัยพลเอกประวิทย์คำถามคือพลังประชารัฐมีคำอธิบายไหม
ซึ่งพลังประชารัฐลงสนามด้วยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะทางรายการได้ติดต่อทางร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะคะ

ก็ไม่ได้รับสายรายการเรานะคะ

เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าตอนที่ได้ผลคะแนนแล้วเนี่ยนะคะ

ในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวัน

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ค่ะอยู่กับ
อยู่กับอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรด้วยค่ะอาจารย์ภัยบูลค่ะ

อาจารย์ภัยบูลค่ะจริงก็ไม่กล้ารบกวนอาจารย์เหมือนกันจริง
อยากจะคุยกับคุณธรรมนัฐนะคะแต่ว่าไม่ได้รับสาย
อาจจะถามอาจารย์อาจารย์ภัยบูลก็ได้ในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพักนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของการมีคลิปวีดีโออัดไว้
เรื่องการให้เงินบอกให้กาเบอร์ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอดีผมดูฝ่ายกฎหมายอยู่แล้วฮะ
พอปรากฏเป็นข่าวก็ได้สอบถามฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขา
ก็เราก็ยืนยันและมั่นใจนะฮะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะคือมั่นใจว่าไม่ได้มีการกระทำอะไรที่จะเป็นปัญหาขึ้นมา
เป็นผิดกฎหมายแต่ว่าก็อยากจะให้ทางกรกตนะฮะ
ซึ่งโดยอำนาจหน้าที่เขากรกตก็ต้องไปตรวจสอบ
ซึ่งในขณะนี้ก็เข้าใจว่าอยู่ระหว่างกำลังดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะ
แต่ก็มั่นใจครับไม่มีปัญหาอะไร

ถ้าเราคุยกับอาจารย์ภัยบูลในวันที่อาจารย์ยังไม่ได้เข้าไปพลังประชารัฐ

ก็ไม่ก็มันเป็นคลิปที่ผมก็เข้าใจว่ามันก็มีทางที่จะเขาเรียกอะไรฮะ
ก็เขาก็ว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรนะฮะไม่ได้มีปัญหาทางกฎหมายใดนะฮะ
ก็ส่วนรายละเอียดอะไรเดี๋ยวก็ไปว่ากันเยอะ
ผมว่าเนื่องจากกรกตเข้าไปแล้วอะ ดังนั้นผมก็เข้าใจว่า
โดยกลไกปกติผมในด้านกฎหมายเนี่ยเมื่อทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่
ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง ได้เข้าไปแล้วผมก็อยากจะให้เขาเข้าไปตรวจสอบ
เราตรวจสอบด้วยความเปิดเผยโปร่งใสตามสบายเลยนะครับ
เพราะความมั่นใจเราจากการตรวจสอบแล้วเราก็มั่นใจฝ่ายเรานะครับ
แต่จะมาพูดอะไรไปมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า
มีฝ่ายเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว
แล้วไม่ใช่ว่าเขายังไม่ได้เข้าไปเขาก็เข้าไปตรวจนะฮะดังนั้นก็ต้องปล่อยเขาดำเนินการไปก็จะไม่แทรกแซงอะไรนะครับ อาจารย์ไพบูลย์
อันนี้เข้าใจตรงกันก็คือไม่ไม่ไม่มีการแทรกแซงการทำงานของกกตนะคะซึ่งเป็นหน่วยงาน โดยตรงแ ต่ทีนี้ ใช่ ครับ
อาจารย์ค่ะแต่ทีนี้ถามอาจารย์ถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะเอาเบื้องต้นก่อนคืออาจารย์เห็นวีดีโอ ชุดนี้แล้วเนี่ยนะคะอาจารย์เชื่อว่าของจริงไหม
หรือว่าทำขึ้นเพื่อใส่ความหรือเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับครั้งนี้

เพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานที่จะเป็นตัวจุดไฟให้ไปตรวจสอบนะคะ
มันมีประเด็นที่จะ ชี้แจงได้อยู่แล้วฮะ ทางผมก็มั่นใจฮะ
อาจารย์คิดว่าการชี้แจงควรจะควรจะชี้แจงว่าอะไรคะ
ชี้แจงว่าอะไรคะที่บอกว่าชี้แจงได้อยู่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ

แต่ในเมื่อมันไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหา
ทำไมอาจารย์คิดว่าไม่มีปัญหาล่ะ ค่ะโอ้ยไม่มีปัญหาแล้ว
กรกตเราก็มั่นใจผมย้ำอยู่แล้ว
กรกตกำลังตรวจสอบอยู่หมา
พวกเราทั้งสองท่านก็รู้อยู่แล้วว่า
ในการดำเนินงานของเขานะฮะเราก็จะไป
เขาเรียกอะไรไปชี้นำอะไรมากก็ไม่ได้แต่เพียงแค่
เมื่อมีการปรากฏเป็นการร้องเรียนมาทางผู้สมัครฝ่ายเรา
แล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้นของภายในอะนะฮะก็มีความมั่นใจมากนะฮะมีความมั่นใจ
ลงไปในพื้นที่หนึ่งในอำเภอ
ซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่มีการเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ยี่สิบนะคะ
วันก่อนที่จะเข้าครูหากากบาทกันเนี่ยนะคะ
คือมันมีคำอธิบายได้ไหมถ้าลงไป
ถ้าตามข่าวเนี่ยคือลงไปเรื่องภัยแรง
แต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาภัยแรงขั้น
กฤตขณะที่ต้องลงไปโดยเฉพาะสองวันก่อนเลือกตั้งอะค่ะ ท่านก็ไปเยี่ยมประชาชนอยู่แล้วประชาชนเดือดร้อนนะฮะ แล้วเรื่องการแล้งหรือไม่แล้งหรืออะไรต่างๆมันก็ต้องดูในพื้นที่รายละเอียดกันอีกทีฮะ มันก็เป็นความเห็นของผู้ที่

รมชาตินะฮะไม่ได้ว่าทั้ง
สองฝ่ายนะฮะ ฝ่ายตรงนี้ก็ไปนะก็ไปก็ประชาชนเดือดร้อน อาจารย์
ถามประชาชนเนี่ยเขาก็ดีใจฮะที่ท่าน รองนายกไปเยี่ยมนะฮะ
แต่ว่าแต่ว่าพลเอกประวิทย์ต้องลงไปสองวันก่อนหน้าเลือกตั้งเลยเหรอคะ
ความเดือดร้อนก็ไปตอนไหนก็ได้ฮะ
อาจารย์ อ่า ปกติพลเอกประวิตรท่านเดินทางบ่อยไหมคะเดินทางไกลบ่อยไหมคะ
บ่อยฮะท่านไปประจำเลยฮะไปเยี่ยมที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ตลอด
ลองติดตามดูสิฮะผมยังโอ้โหชื่นชมท่านแล้วผมยังไม่ไหวเลยอย่างนี้ฮะ
แต่ไม่ได้หมายถึงเฉพาะลำปาง ท่านไปทั้งประเทศนะฮะ ที่ที่ไม่รู้จะกี่แห่งแล้วท่านไปเยี่ยมตลอด ค่ะไม่
ที่ถามอาจารย์ ค่ะ อาจารย์อาจารย์ไพบูลย์อยู่ใกล้ชิด รับผิดชอบโดยตรงเรื่องเนี้ยนะฮะ

แล้วลำปางนี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการปัญหาเรื่องภัยแรงอยู่นะฮะ
จังหวัดลำปางนะไม่ใช่เป็นจังหวัดที่มีฝนตกอย่างชุก
เหมือนอย่างพวกจังหวัดทางเหนือขึ้นไปอีก
ลำปางอยู่ในโซนที่มีปัญหาพอสมควรนะครับ
สุขภาพพลเอกประวิทย์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะท่าน
แต่ว่าโดยทั่วไปก็ดูสังเกตจาก สีหน้านะครับ
ท่านก็อารมณ์ดีแล้วก็สุขภาพ
อย่างก็จะออกมาทางสีหน้าฮะ
แต่ถ้าโอ้โหบึกบึนตัวรูปร่างดี
แต่ว่าหน้าตาหมองค้ำอะไรอย่างนั้น

แต่ว่าท่านพลเอกประวิทย์นั้นท่านท่านจิตใจท่านสบายฮะ

เนื่องจากเราเราได้เห็นบทบาทของอาจารย์ภัยบูลมามานานแล้วนะคะ
ในส่วนของงานการเมืองการตรวจสอบต่างนะคะ
งั้นขอถามกลับวนไปเป็นครั้งสุดท้ายก็คือว่า
อาจารย์มองว่าหลักฐานที่ ที่ขึ้นมาเป็นข่าวในกรณีการให้เงิน

อาจารย์ภัยบูลไม่มองว่ากระทบอะไรกับพลังประชารัฐ
หรือว่าทำให้อาจารย์ภัยบูลเองซึ่งเข้าไปอยู่พลังประชารัฐทีหลังเนี่ย
รู้สึกว่า มันไม่เป็นไปตามมาตรฐานของตัวเองใช่ไหมคะ
ผมดูหลักฐานไงผมก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะ
เราสอบถามคนในพื้นที่เรามั่นใจ
แต่ว่าในขณะเดียวกันหลักฐานทั้งหมด
ก็ไปที่กรกตเนี่ยก็ส่งไปแล้วฮะ
ก็ต้องให้หน่วยงานอิสระเขาวินิจฉัยฮะ
ผมพูดไปก็ไปแทรกแซงอีกนะฮะ
ไม่ดีฮะผิดมัญญาติแล้วก็กรกตด้วยฮะ

เบื้องต้นผมก็เข้าใจแล้วว่าฟังแล้วก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็รอผลของกรกตวินิจฉัย
ทำไมคุณจอมขวัญต้องไปใจร้อนอย่างนั้นล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้กำลังกำลังจะถามกำลังจะถามความรู้ขออาจารย์ความรู้แบบนี้ค่ะว่า
ในฐานะที่เป็นประชาชนเนี่ยนะคะหรือว่าคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งกกต.
ไม่ว่าจะเป็นจากส่วนกลางหรือว่าจากในพื้นที่ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้จำเป็นต้องรอกกต.
ไหมคะ เดี๋ยวผมไม่ไม่ไม่เข้าใจฮะ ทำไมไม่รอกรกต มิได้กำลังจะหมายถึงว่าคือกกตต้องทำงานแน่
แต่ถ้า หากรู้สึกว่าช้า หรือไม่แน่ใจนะคะ
คือคนที่ในฐานะประชาชนหรือว่าจะเป็นคน
ได้เสียประโยชน์อย่างไรก็แล้วแต่จากการเลือกตั้งเนี่ย
ก็สามารถตรวจสอบเรื่องนี้ได้ถูกไหมล่ะอาจารย์
ไม่ได้เข้าไปก็ไปแทรกแทรงการทำงานของเขาเนี่ย
แล้วกรกตไม่เห็นช้าเลยฮะตอนนี้เขาลงไปแล้วพื้นที่ อืม
ไม่ใช่ว่าไปล่าช้าอะไรแล้วจะไปกล่าวหากรกตเนี่ย
เขาท่านก็ทำงานกันอยู่ฮะผมผมแล้วส่วนรายละเอียด
ในการไปตรวจอะไรหลักฐานอะไรต่างทั้งหลายเนี่ย
จะมีองค์กรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาตรวจกันเองเนี่ยฮะ
มาตรวจกันเองแล้วมาพิพากษากันเองมาตัดสินกันเอง
มันก็สังคมมันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ต้องมีองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วผมก็ไม่อยากจะไปคาดอะไรเยอะฮะนะเพราะว่าฝ่ายที่ร้องก็คงมั่นใจว่า
ร้องแล้วต้องมีปัญหาแน่นะฮะฝ่ายที่ ร้องก็มั่นใจความบริสุทธิ์ตัวเอง
แต่ถ้าเอายืนทั้งสองฝ่ายมันก็ไม่จบอะมันก็ต้องให้หน่วยงานที่เขามีอำนาจหน้าที่
เป็นผู้ที่ไปตรวจสอบและตัด อันนี้ผมพูดแบบกลางนะฮะ
เข้าใจค่ะอาจารย์ ว่าปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายมาตลอด
ผมก็เชื่อว่าอาจารย์สมชัยก็เช่นเดียวกัน
ถ้าอาจารย์เป็นกรกตอยู่อาจารย์ก็ไม่กล้าฟันธงอะไรอย่างนั้นหรอกฮะก็ต้องรอผล
ไม่ไม่ได้อาจารย์สมชัยหมายถึงว่าก็ต้องไปกกตเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์

นึกว่าตอนนี้สวมบทบาทเป็นประชาชนแล้วตัดสินเลย
ที่อาจารย์สมชัยพูดนี่ถูกต้องนะคือเมื่อมีหลักฐานแล้วก็ไปร้องนะ
แล้วก็ให้กรกตแต่ถ้ากรกตไม่ไปทำเนี่ยก็จะต้องไปเร่งรัดล่ะ
แต่อันนี้เขาทำอยู่ ค่ะ เข้าใจค่ะ
อาจารย์ภัยบูลค่ะวันนี้รบกวนอาจารย์เท่านี้ก่อนค่ะ
ด้วยความยินดีครับ ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะคุณผู้ชมกับ
เรายังไม่ได้สายท่านไหนเลยนะคะยังเหมือนเดิมยังไม่ได้สายใครเลยนะคะ
เดี๋ยวกลับมาปิดท้ายที่อาจารย์สมชัย แบบไหนว่าแบบไหนเข้าลักษณะที่ว่า
เอาล่ะเดี๋ยวให้กรกตทำงานก่อน แค่ไหนระยะเวลาเอาแค่ไหน
ที่เรียกว่าให้กรกตทำงานก่อนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคำถามสุดท้ายกับอาจารย์สมชัยค่ะ
แค่ไหนที่อาจารย์สมชัยให้เวลากกตชุดนี้ทำงานคะ?
คือผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ช่วยกรกต.

เพื่อให้กรกตนั้นทำงานได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ตรงเป้ามากขึ้น
ดังนั้นณวันนี้เนี่ยไม่ต้องรอกรกตว่ารอให้กรกตทำเสร็จก่อน
แล้วค่อยไปบอกว่าผมค่อยช่วยคุณมันไม่ทัน
ดังนั้นณวันนี้ผมจะช่วยกรกตติดต่อติดต่อผมมา
ที่ลำปางก็ได้ที่กรุงเทพก็ได้และผมยินดีให้ข้อมูลทุกอย่าง
หรือแม้กระทั่งหลักฐานต่างที่ผมได้เพิ่มเติมมานะครับ

เดี๋ยวนี้นะครับเวลาเขาซื้อเสียงเขาใช้วิธีการที่ว่า
เมื่อก่อนให้หัวคะแนนไปเป็นเงินก้อน นะฮะ
หัวคะแนนเองก็ให้ไม่ครบบ้างอะไรไม่ครบบ้างคนก็จะไม่เลือก
เดี๋ยวนี้มีการทำบัญชีรายชื่อก่อนนะครับว่าจะให้แก่ใครบ้าง นะฮะ
แล้วก็เวลาที่ให้เงินนะครับก็จะให้เงินไปเป็นชุดเรียบร้อย
แม็กเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณไปแกะแม็กไม่ได้
แต่คุณมีค่าทำงานค่าทำงานคือถ้าคุณเรียกรายชื่อมาได้เท่านี้ชื่อนะครับ
แล้วคุณแจกได้จริงคุณก็เอาไปเป็นค่าทำงานอีกหัวละร้อย
ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะมีทั้งหมดสามสิบชื่อนะครับก็เท่ากับ
ถ้าผมไปดำเนินการกับคนเหล่านี้นะครับจดบัตรประชาชนต่างมา
เอาเงินไปให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมมีค่าทำงาน
ทำนองนี้เนี่ยนะครับผมไม่บอกว่าพักไหนทำนะครับ กกตสนใจไหม
อยากรู้ข้อมูลใหม่มาคุยกับผมนะครับ
แล้วก็จะได้ช่วยกรกตในการทำงาน
ให้สามารถที่จะช่วยให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ไม่ต้องรอกตจะทำงานให้เสร็จครับ
แต่เราช่วยกันในฐานะประชาชน

อะไรอย่างนี้นี่กรกตมีไหมคะ
อาจารย์ว่ากกตอาจจะมีอยู่แล้วไหมคะอาจจะมีอยู่แล้วไหม

คือคือขณะนี้กกตยังไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่ามีการซื้อเสียง
ค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเราไม่ได้สายกรกตนะคะ
ไม่รู้จะพูดแทนว่าอะไรแต่อยากได้สายกรกตมากกว่า
เอาล่ะแต่วันนี้หมดเวลาค่ะอาจารย์ส่วนว่าจะคืบหน้าเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ

เพราะว่าถ้ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นสอบแล้วไม่มีอะไร

ให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกร้องหรือฝ่ายที่ร้องก็ตาม
กกตเองต้องดำเนินการอย่างจริงจัง
อย่าทำเป็นเพียงแค่พิธีกรรมว่าได้ทำแล้ว
บอกว่าไปสอบในพื้นที่แล้วไม่เจอใครเลย
ถ้าพูดประโยคนี้มาถามผมผมจะพาไปเจอคนให้
ค่ะอาจารย์หมดเวลาแล้วไปดีกว่าเราสองคน